ของเด็กชายอายุประมาณแปดเดือน
ถูกทิ้งไว้ในสำนักงานทะเบียนเทศบาลนครสมุทรสาครนะครับ

ก็สามารถบันทึกภาพไว้ได้ว่ามีหญิงคนหนึ่งเนี่ย
อุ้มเด็กอาศัยช่วงจังหวะของคนพลุกพลาด
แล้วก็ปล่อยเด็กไว้แล้วเดินหนีหายไป
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะครับ
เพราะว่าในสำนักงานทะเบียนเทศบาลนครสมุทรสาครเห็นไหม
คนค่อนข้างจะเยอะเยอะมาก

มีคนรอบข้างคุณลองดูผู้ชายคนเสื้อขาวนี่ก็เห็น
ว่ามีผิดสังเกตหลายคนก็สังเกต
แต่ว่าก็ไม่รู้ยังไง

ก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ยังไงนะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่สำนักงานทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครสมุทรสาคร
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มเด็กรอติดต่อราชการ

ก่อนอยู่ก็จะวางเด็กลงกับพื้น
ทำเป็นว่าตัวเองปวดเมื่อย
สักพักหนึ่งก็เดินออกไปด้านนอกนะฮะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีครีมลายจุดกางเกงขายาว
ไว้ผมยาวอายุประมาณ สามสิบ ปี

เข้าไปติดต่อราชการแล้วพูดว่าลืมเอกสาร

และขณะเดียวกันก็เลยทิ้งเด็กไว้กับพื้น
โดยเด็กก็ได้คลานไปตามโต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่

นี่เป็นใครผู้ปกครองคนไหนอยู่

ถามหาผู้ปกครองของเด็กแต่ก็ ถามหา

ระหว่างนั้นก็มีคนสังเกตเห็นอยู่บ้างนะ
แล้วก็เขาทำทีนะว่าเขาเมื่อยแขน

เด็กเขาก็คลานไปตามโต๊ะทำงานต่าง

เดินออกไปเลยคนอื่นก็งงคุณดู
ผู้หญิงคนอื่นก็งงมองดูเด็กนะครับ

นักสังคมสงเคราะห์สำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรสาคร
ก็คือนางสาวปุณธริกาทัพทิมใหม่
บอกว่าตอนนี้ได้รับตัวเด็กไว้ดูแลเป็นการชั่วคราวก่อนนะครับ
แล้วก็จะประสานบ้านพักเด็กและครอบครัว

ในช่วงระหว่างการติดตามหาผู้ปกครอง

ตอนนี้จะประสานตำรวจชุดสืบสวน

เพื่อติดตามหาคนที่นำเด็กไปทิ้ง

ทั้งใบหน้าแล้วก็ลักษณะท่าทางด้วยนะครับ